ทุกผู้ชมครับที่เชียงรายมีชายชาวมงค์คนหนึ่งนะครับ
ถูกยิงจนเสียชีวิตคารถกระบะเลยนะค่ะกำลังขับรถอยู่นะครับ
กลับจากการเก็บมะม่วงที่สวนต่อหน้าเมีย
ต่อหน้าญาติพี่น้องที่อยู่ในรถคันเดียวกัน นะ วันนี้ตำรวจเขาก็สืบสวนแล้วก็ใกล้จะได้ความแล้วว่ามันน่าจะมาจากสาเหตุอะไร ค่ะ
ผู้ชายที่อยู่ตรงที่นั่งคนขับรถเนี่ยขาพวงมาลัยตรงนี้นะครับ
คือนายปรีดาแซ่ลีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้าน บ้านกิวการตะมนตริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ถูกยิงเสียชีวิตคารถกระบะขณะขับรถกลับจากสวนมะม่วง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ แล้วในรถ คันนี้ครับท่านผู้ชมครับเห็นรูกระสุนไหมเต็มเลยเนี่ย

คนขับด้วยพันรยาหลานสาวมีญาติญาติด้วย คนงานด้วยเพราะไปช่วยกันเก็บมะม่วงจากสวนมาแล้วขับรถออกมาจากสวน
ขับมาได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรมีคนร้ายซึ่งคาดว่าน่าจะมากันสองคนดักรอกระหน่ำยิงใส่รถกระบะนะครับ
นายปรีดาเสียชีวิตคาพวงมาลัยเลย มีหลานบาดเจ็บเล็กน้อยที่หน้าสองคนเพราะว่าเศษกระจกที่มันแตกจากกระสุนเนี่ยกระเด็นใส่หน้า
หลังเกิดเหตุเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะต้องรอจนค่ำนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ถึงสามารถนำศพออกมาแล้วก็เอาไปตรวจพิสูจน์ได้
เพราะตอนแรกทางญาติเขายังไม่ยอมให้นำร่างไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาล
แต่พอเอาไปพิสูจน์ได้พบว่าถูกยิงสองจุดด้วยกันนะครับสำหรับนายปรีดาที่เสียชีวิต
ก็คือที่บริเวณเหนือหัวนมด้านขวาหนึ่งนัดกับชายโครงด้านซ้ายใต้ราวนมหนึ่งนัด
แล้วก็มีรอยกระสุนถากไหล่ด้านขวาด้วยแล้วก็ที่ข้อศอกซ้ายด้วย
มีรอยกระสุนทะลุสี่ข้างด้านขวาอีกด้วยนะครับมีเศษกระสุนอยู่สี่จุดนะที่เป็นหัวกระสุน
ส่วนตำแหน่งหน้ารถมีรอยกระสุนเข้าที่หน้ากระโปรงรถสองจุดกับกระจกหน้ารถอีกสองจุด
ทิศทางการยิงเป็นไปได้ว่ามาทั้งจากด้านขวาและด้านหน้าของรถ
ลักษณะการยิงเจ้าหน้าที่บอกว่าแบบนี้มืออาชีพแน่นอน มีการจ้างวานแน่เพราะว่ามันเข้าเป้าเลยนะครับ
แล้วก็รู้ดีว่าผู้ตายกำลังเดินทางมามาดักรอต้องชำนาญพื้นที่ด้วย
พยานก็ไม่เห็นภาษณะของคนร้ายด้วยนะเห็นแต่ว่ามีคนเนี่ยโผล่มาจากพุ่มไม้ด้านขวาของถนน
ยืนรออยู่พอรถกระบะขับมาก็ยิงใส่เลยตรงจุดที่นายปรีดาที่เป็นที่นั่งคนขับ
วันนี้ญาติจัดพิธีศพให้ที่บ้านนะครับภรรยาของผู้ตายก็ยังเสียใจนะถึงขั้นนอนไม่หลับทั้งคืนนะครับ
ร่างกายก็อ่อนเพลียไปหมดก็เหมือนกับแม่ของผู้ตายที่ยังทำใจไม่ได้
ไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าเขากลัวเขายังขวัญภาวะหวาดภาวะอยู่นะ
ไม่นับภรรยาที่เขาอยู่ที่งานศพของสามีนะ แล้วก็ไม่สบายใจไม่ คือกังวลเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยอะ
พันธุ์ตำรวจเอกถนัดพลพาณิชย์ภูมิกับการสพเชียงของ
บอกถึงความคืบหน้าในการคลี่คลายคดีนี้
บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ใกล้ชิดไปบางส่วนแล้ว

แต่เบื้องต้นนะทางญาติก็มุ่งประเด็นไปเรื่องของคนในครอบครัวนี่แหละ
เนื่องจากมีพี่ชายคนโตของนายปรีดาผู้ตายที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาที่หนี
หมายจับคดียาเสพติดอยู่แล้วพบว่าพี่ชายของนายปรีดาที่เป็นพี่คนโต
อยู่ในขบวนการค้ายากับกลุ่มว้า
พี่ชายคนนี้ยังติดต่อครอบครัวอยู่แต่ก็มีความขัดแย้งกับคนในครอบครัว
เลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่ฝากไว้กับคนในครอบครัวไหม
หรือว่าอาจจะเป็นความขัดแย้งเรื่องอื่นตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่นะครับ
แต่รู้มาว่าก่อนหน้านี้ ผู้ชายคนนี้ที่เป็นพี่ชายคนโตของนายปรีดา
ข่มขู่เอาชีวิตคนในครอบครัวเอาไว้แล้วเมื่อต้นปีหกสิบ
พ่อของนายปรีดาก็เคยถูกดักยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
และมีปัญหาประเด็นที่พี่น้องบางคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
บางคนก็ไปติดคุกบางคนก็ถูกฆ่า บางคนก็หายสาบศูนย์ไป
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องเอาอย่างละเอียดสำหรับครอบครัวของนายปรีดาผู้ตาย
เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับแก๊งค้ายาเสพติดแล้วมีคดีต่างเยอะแยะไปหมดเลย ค่ะ